คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เอาใจหนุ่มกันไปแล้วนะคะ
สำหรับบรรดาดาราสาวที่เขามาสลัดผ้าอวดหุ่น
วันนี้ขอเอาใจสาวกันบ้างเถอะ

ของพระเอกหนุ่มสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะค่ะ

ว่านุ่มณเดชน์เนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพันธุ์รวมไปถึงรูปร่างนะคะ
ที่แบบตอนนี้แอบเห็นนะว่าซิกแพคเนี่ยขึ้นเลย

และมีตาดีค่ะแอบแชะภาพกล้ามล่ำ

ภาพนั้นเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นับแล้วก็ครบซิกแพคพอดิบพอดี

ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นั้น
ก็คือพระเอกหนุ่มสุดฮอต
และเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ของวงการบันเทิง

เพราะว่าเกรงใจว่าวงแขนกล้ามเป็นมัด
กับแผงอกล่ำที่นานที

จนเราลืมมองหน้าหล่อคมเข้ม
ซึ่งทันทีที่ภาพชุดของณเดชน์
ขณะที่เจ้าตัวกำลังอยู่ในอิริยาบถ

อย่างมีความสุขอยู่ที่หาดคูเดือ

ในลักษณะเหมือนถูกแอบถ่ายนั้น
ถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียล
บรรดาชาวเน็ตต่างก็พากันแสดงความคิดเห็นอย่างออกรถ
โดยเฉพาะปลาบปลื้มซะเหลือเกินกับซิกแพคเน้นๆ

เห็นข้างนอกมาสแมน and handsome อย่างนี้

ขาวอมชมพูกับเขาเหมือนกัน
โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นทริปพักผ่อนกับเพื่อน
ระหว่างที่ไปทำวิจัยกับทางมหาวิทยาลัย
ซึ่งก็ทราบอยู่แล้วว่ามีคนแชะภาพ

ว่าขาวอมชมพูแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ
ไปทำวิจัยลงพื้นที่กับทางมหาวิทยาลัย
มีโอกาสได้ไปที่ที่หาดคูเดือนะครับ

ถอดเสื้อเล่นน้ำผมว่าปกตินะครับผม

จริงพื้นฐานก็เป็นคนที่ผิวประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
นอกจากถ้าจะไปโดนแดดแล้วผิวแทนกลับมาอะไรอย่างนี้ว่าไปอย่างอะไรอย่างนี้

อย่างเช่นไปทะเล ไปเล่นน้ำ

แต่ว่าถ้าจะให้มาถอดเสื้ออะไรอย่างนี้แบบ

ก็ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยอยากทำ
เป็นโชว์ซิกแพคโชว์กล้ามอะไรอย่างนี้
จริงผมว่าทุกคนก็คงอยากมีชีวิตทั่วไปเหมือนกัน
เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน